หลังจากที่กรกตค่ะแจ้งข้อหานะคะนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้า
พักอนาคตใหม่นะคะว่าขาดคุณสมบัติการเป็นสส
จากการถือครองหุ้นในธุรกิจสื่อนะคะ
จริงแล้วก่อนหน้านี้ภาคอนาคตใหม่เขาก็มีการชี้แจง
ไลน์แบบเบื้องต้นมาแล้วนะว่ามีการขายหุ้นอะไรไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าล่าสุดโคศกพักอนาคตใหม่บอกว่ากำลังเตรียมข้อมูลอยู่
เดี๋ยวจะชี้แจงเอาแบบละเอียดยิบเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าสื่อแต่ละสื่อมีการนำเสนอไทม์ไลน์
ที่มีความแตกต่างกันไปอาจจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน
ในการรับรู้ของประชาชน
นางสาวพันนิกาวานิสโคศกพักอนาคตใหม่
ระบุว่าตอนนี้เตรียมทำไทม์ไลน์ชี้แจงประเด็นวันเวลา
การโอนหุ้นอย่างละเอียดเอาแบบให้ชัดเจนเพราะมีหลักฐานทุกอย่าง
และบอกว่าตอนนี้ยังคงมีสื่อหลายสำนักนะคะเสนอข่าวเรื่องนี้
แต่ข้อมูลมันยังไม่ตรงกันอาจจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน
จึงมีความจำเป็นที่จะต้องชี้แจงให้สังคมเกิดความเข้าใจที่ตรงกัน
ส่วนอีกหนึ่งกรณีที่นายธนทรไปเซ็นรับรองผู้สมัคร
ที่ถูกตัดสิทธิ์การเป็นสอสอไปแล้วก็คือการไปเซ็นรับรองผู้ที่ขาดคุณสมบัติสอสอ
จนอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้นายธนทรถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
โศกภักดิ์บอกว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเหตุที่ทำให้มีการตัดสิทธิ์อีกเนี่ย
ขอให้คิดดูอีกทีเพราะจะทำให้เกิดบรรทัศน์ที่แตกต่างกัน
ส่วนตัวเชื่อว่าการไปเซ็นรับรองผู้สมัครสอสอมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของหัวหน้าพักเนี่ยนะคะ
อยากจะให้เคารพหลักกฎหมายและเสียงของประชาชนจากผลการเลือกตั้งด้วย
ส่วนกระบวนการในการตรวจสอบคัดเลือกผู้สมัครสอสอยืนยันว่าทำแบบตรงไปตรงมา
แต่ว่าคงไม่มีกระบวนการไหนคัดกรองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จนไปเห็นข้อมูลเขาอย่างละเอียด
ที่ผ่านมาพักอนาคตใหม่ส่งครบทุกเขตนะพบว่ามีปัญหาเอาปัญหาจริงบอกว่าน้อยมาก
อย่างแน่นอนส่วนความเคลื่อนไหวของนายธนาธรเนี่ยนะคะบอกว่ามีความพร้อม
แล้วก็ไม่ได้มีความกังวลใดเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น
และค่ำวันนี้ค่ะนายธนทรกำหนดเดินทางถึงสุวรรณภูมิ
นามบินสุวรรณภูมิทุ่มครึ่งสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
เตรียมจะแถลงเปิดใจที่สนามบินนั่นเลยค่ะ
คือเมื่อวานกรกตก็ให้เจ้าหน้าที่ ส่งจดหมายเป็นลายลักษณ์อักษร
แจ้งข้อกล่าวหากับคุณธนทรส่งไปที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานนะคะ
ส่งไปเมื่อวานก็นับเมื่อวานแหละเป็นวันแรก
หลังจากเมื่อวานนับไปเลยนะเจ็ดวัน
คุณธนทรมีเวลาเจ็ดวันในการอธิบายชี้แจงรายละเอียดต่าง
วันเนี่ยสิ้นสุดก็คือ สามสิบ เมษายนนี้นะคะ
ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเป็นผลต่อเนื่องเนี่ย
ล่าสุดค่ะนายสุราวัชระสังคเริกไปยื่นหนังสือถึงประธานกกต.
ขอให้ระงับการรับรองผลการเลือกตั้งว่าที่สอสอของพักอนาคตใหม่
ซึ่งจะเข้าข่ายการเป็นโมคะ
เนื่องจากว่ากรกตมีมติแจ้งข้อกล่าวหานายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่ถือหุ้นลักษณะแบบนี้เข้าข่าย
ก็คือต้องห้ามเป็นผู้สมัครสอสอ
จึงถือว่าการเลือกตั้งของพักอนาคตใหม่ทั้งหมดเป็นโมคะ
เพราะว่านายธนทรเป็นคนออกหนังสือรับรองในนามหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ให้กับผู้สมัครของพักซึ่งมีความผิดทั้งในนามหัวหน้าพัก
เป็นเอกสารเท็จเพราะว่าคุณธนทรขาดคุณสมบัติ
แล้วก็ขอให้กรกตตรวจสอบแล้วก็ส่งคำร้องยุบพักอนาคตใหม่
ไปที่สารรัฐธรรมนูลด้วย นอกจากนี้นะคะให้ส่งคำร้องไปที่
สารดีกาให้ดำเนินคดีอาญากับหัวหน้าพักอนาคตใหม่รวม
ถึงคณะกรรมการบริหารพักเลขาธิการพักความผิด
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสค่ะ
อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะสำหรับพักอนาคตใหม่
ก็คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนรองเลขาธิการพักอนาคตใหม่
พร้อมด้วยนางสาวพัศวีพัทรพุทธา
ผู้สมัครสอสอเขตสองกรุงเทพมหานครวันนี้ค่ะ
ยื่นหนังสือให้กรกต ให้นับคะแนนผลการเลือกตั้งใหม่
เนื่องจากไปพบหลักฐานเป็นภาพถ่ายหน้าหน่วยเลือกตั้ง
แล้วก็ใบบันทึกคะแนนของกรกตมีผลคะแนนรวมมันไม่ตรงกัน
และผลการนับคะแนนบางหน่วยก็มีการขีดค่าแก้ไข
โดยไม่มีการเซ็นรับรองและมีการเขียนเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ก็เลยบอกว่าก็นี่แหละช่วยนับคะแนนใหม่หน่อยนะคะ